วันนี้นะครับเสียแป้งนาโนดหรือว่าในแป้งนาโนดนะครับ
หลบหนีออกมาจากโรงพยาบาลกลางดึก ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
อัดคลิประบายความในใจและปล่อยคลิปออกมาเป็นตอนที่สองนะครับ
พี่มิ้วคุณผู้ชม เย็นเมื่อวานนี้ตอนที่หนึ่งระบายความในใจออกมาแล้ว
ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเป็นก๊อกที่สอง
ตายเพื่อทวงคืนความเป็นธรรมถ้าหากว่าไม่เอาผิดกับอัยการ
คนที่วางแผนไม่ยอมมอบตัวพร้อมยอมตายมารับศพกลับไปดีกว่า

พ่อแม่พี่น้อง ทุกคน พี่พี่น้องๆลุงป้านะคนแก่ๆได้ที่ให้กำลังใจผม ที่คิด ที่คอยเป็นกำลังใจ ให้กับผมผมก็ขอบพระคุณออกมาครับ ที่เพื่อบอกสาเหตุว่า
เพราะผมไม่ได้รับความเป็นธรรม จากการพิจารณาคดี ของศาลครับ
ผมไม่ได้รับการประกันตัวคนเดียว ไอ้จรวดได้ประกันตัว
ผมไม่ได้ประกัน ถึงแต่ว่า นักวานกับ กระบวนการยุติธรรมของไทย
อัยการบอย อัยการ นะครับ และก็ประธานติ้ง สมใจนุน
ดาบติ๊ก ธีรวุฒิ จ่าสิบเอกสมมิตร
แต่พอจะรวด อัยการตั้งไม่กวง
ทั้งที่เป็นผู้ร่วมวางแผน
อืมเขาตัวมาผมก็โยนก่อนแล้วครับ

ผมก็ยอมรับความจริงเลยครับวันนี้ ว่าผมเป็นคนไปเองกับวันนั้นที่ไปปล้น
แล้วก็ไปกับเนี้ย ทุกคนที่ผมกล่าวถึงครับ
โดนตัวเป็นคดีดังครับ ผมอยากให้พี่น้องชาวไทยได้ช่วยกัน
เล่เนี่ยแหละคนเดียวเบี้ยไปคืออัยการบอยครับคนเดียวเบี้ยไป
แล้วการที่ว่าอ่าไปกุ้มกู้อัยการผู้นั้นนั้น
ไม่ใช่ผมครับผมไม่เคยข่มขู่ใครและไม่ได้ไปข่มขู่ท่านอัยการคนนั้นเลยครับ
ผมตรงใจว่าน่าจะเป็นผู้ว่างลายเผื่อไว้

ที่ว่าผมไปวันนั้นที่ว่า

พอตำรวจอ่าปากกาผมมีปัญหาอ่ากับ

ตายแล้วแกกล้ารับไหมว่าแกตายเลยถ้าผมยิงอะผมโจเต็มลังเลย

ผมถือว่าพอเขาไม่ใช่ศัตรูผม
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ผมคนกระทำความผิด ผมก็ยอมรับ
ผมก็ไม่กล้าก็เพราะว่าเขามีลูกมีเมีย

พี่น้อง ช่วยเล่ว่ากฎหมายไทย

ไปมอบตัว รับ ตามกระบวนการยุติธรรมครับ
แต่ตั้งเขายังไม่ ป้าอัยการบอยมาพิจารณาคดีนะครับนะ
ผมก็ ไม่ ไม่ไปกับพี่น้อง เราบอกเนี่ยผมไม่ไป
ทั้งไปก็เอาเป็นจอบลบไปร้านเลยผม เดี๋ยวครับผมไม่ไปลอยเบอร์จินครับ
ผมก็ตั้งทำผิดพลาดประการใดก็เอาไปกับสำ
งานตำรวจแห่งชาติด้วย ผมก็ไม่เคยคิดเตียว
จะต่อสู้เลยหรอกครับ เดี๋ยวพิดพลาดประการใดตาพ่อแม่เจ้าได้เดือดร้อนหรือพี่น้องที่บ้านตาเดือดร้อนครับผม
ผมก็กราบประทานโทษกับ ทุกๆทีนะครับ
นาทีห้าสิบเอ็ดวินาทีครับ
เป็นคลิปตอนที่สอง ที่เขาพูดถึงกรณีที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม ค่ะ
ใช่ค่ะสองคลิปก็จะมีประเด็นที่ตรงกันที่เสียแป้งย้ำอยู่ตลอดเวลา
ก็คือไม่ได้รับความเป็นธรรม
แต่คลิปที่สองเหมือนจะย้ำเรื่องของอายการ

ถ้าหากว่าไม่นำตัวอายการบอยมาดำเนินคดี

แล้วเขาพร้อมยอมตาย มารับศพเขาไปได้เลยฮะ ใช่ค่ะ

คลิปที่หนึ่งก็คือคลิปภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะคะ
ฝั่งขวาคลิปที่สองคลิปล่าสุดของวันนี้

พอจะรู้ เบื้อง ต้น ในพิกัดสถานที่ อาวุธ ปืน ผมไม่ได้ประกัน
คลิป ที่ เสียแป้งเขา อัดระบายความในใจออกมา เนี่ย ซึ่งที่ ว่า ถ้ากว่า นั้นครับแต่ตั
น่าจะเป็นพิกัดที่ตรงไหนอย่างไรให้รอติดตามหาคำตอบนะฮะ
คลิปตอนที่สองของเสียแป้งครับเป็นก๊อกที่สอง
อย่างที่บอกนะฮะความยาวคลิปเกือบห้านาทีครับ
เล่าถึงสาเหตุที่หนีออกมาจากโรงพยาบาล
ช่วงกลางดึก ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาครับ

เขาบอกเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการพิจารณาคดีของศาล

ได้ประกันตัวคนเดียวจากคดีพยายามฆ่าเจ้าพนักงานจากการปฏิบัติหน้าที่
ผมเนี่ยคดีปล้นอาวุธปืนไม่ได้ประกัน
และหนักกว่านั้นกระบวนการยุติธรรมของไทย
ทั้งอายการบอยประธานติ่งสมชายดาบติ๊กธีรวุฒิจ่าสิบเอกสมมิตร
แล้วก็พ่อของไอ้จรวด เขาพูดชื่อแบบนี้นะในคลิปนะฮะขออนุญาตนะอันนี้ก็ถอดมาจากคลิปที่เขาพูดระบายความในใจ อัยการสั่งไม่ฟ้องทั้งๆที่เป็นผู้ร่วมวางแผน
ในการไปปล้นครั้งนี้ส่วนคนที่เอาเงินไปก็คืออายการบอย
แล้วยืนยันว่าไม่เคยไปข่มขู่อายการคนนั้นเลย
มีการกันแกล้งเขียนจดหมายคมคู่
แล้วทำไมสำนักงานอายการก็มีกล้องวงจรปิด
ท่านไม่ดูล่ะครับ ในคลิปเล่าถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น
แล้วก็ตั้งคำถามฮะ อีกอย่างหนึ่งที่ว่าผมไปวันนั้นที่จุดประทะ
ตำรวจเขาไปเจอผม ไม่ได้จะไปจับ ตัวของ เสี่ย แป้งบอกเลย ผมอยากให้ พี่น้องชาวไทยได้ช่วยกันเล่เนี่ยแหละคนเดียว เวียดมา ซื้ออะไร กันบ่อย
เขาไปเพื่อจะไปวิสามันผม เพราะตำรวจภาคเก้านี่
มีปัญหากันกับพันตำรวจโทวิรัติในคลิปเขาพูดชื่อนี้นะ
เรื่องที่ว่าไปจับกลุ่มเอาปืนไปจี้เนี่ยผมพาชาวบ้านไปล้อมโรงพัก
เอาเข้าไปหาแต่ผมยิงขึ้นฟ้าคือเห็นตำรวจแล้วอะ
เขาไม่ได้ต้องการกะจะยิงใส่ตำรวจนะฮะยิงขึ้นฟ้า
เพื่อเป็นการทำให้รู้ว่าเฮ้ยอย่าเข้ามานะ
เสียแป้งบอกว่าคือถ้าผมตั้งใจจะยิงตำรวจเนี่ย
ตำรวจคนนั้นไม่รอดหรอกยิงเข้ากลางหลังได้เลย
ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่ตรงกันกับคลิปที่หนึ่งเนาะ
ก็มาย้ำอีกทีในคลิปที่สองแล้วก็เป็นประเด็นที่คุณผู้ชมหลายท่าน
ตั้งข้อสังเกตแล้วก็ส่งข้อความมาคุยกัน

อยากให้ดำเนินการเรื่องอายการบอยกับพวก
ถ้าหากว่าเอาพวกเขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้
ตัวเสียแป้งก็พร้อมจะไปมอบตัว
โทษตามกระบวนการขั้นตอนของทางยุติธรรม ไม่เช่นนั้น จะไม่
ขอมอบตัวครับถ้าหากว่าอายการและคนที่วางแผนยังลอยนวล
อยู่ ถ้าจะเอาตัวผมไปก็เอาไปเพียงแค่ศพก็แล้วกัน ผม ค่ะ
จะไม่ไปมอบตัวร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าหากว่าอัยการและก๊วนยัง
ลอยนวลอยู่ เขาย้ำตรงนี้ ชัดเจนเลยนะฮะ บอ กว่าใน เมื่อความ ผมถือว่าพอเขา ไม่ใช่ศัตรูผมก็เป็นเจ้าหน้าที่ ผู้ประกันรัฐ
เป็นธรรมไม่มีก็จะไม่ไป การปล่อยคลิปออกมาก๊อกที่สองนี้
ครับออกมาเมื่อ ตอนช่วงเช้าที่ ผ่านมาวันนี้ ยี่สิบห้าพฤศจิกาย น ใน ก็ไม่ได้ต่อด้วย จ้าดี เลยครับผมยิงขึ้นว่าครับยิงแล้วเล่นลบเล่นนี่ น้อยครับผม
ขณะที่คลิปแรกเนี่ยบรรยากาศที่อยู่เหมือนกับ กลางสวนหรือ เปล่า ซึ่งพี่น้องช่วยเล่ใช่ มีต้นไม้อยู่
คลิปนั้นถูกปล่อยออกมาเมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ระยะเวลาห่างกันไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
เช้าที่ผ่านมาวันนี้ ยี่สิบห้า พฤศจิกา คลิปที่สองออกมาแล้ว
จะมีคลิปที่ สามสี่ ห้า หก เจ็ด หรือคลิปอื่นๆตามมาอีกหรือเปล่า ให้รอติดตามต่อ ไปฮะคน ว่า คนนั้น แก เป็นใคร เป็นคน โตมา
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงแรกของรายการน้องคิงได้ให้คุณผู้ชมได้ฟังคลิปเสียแป้ง
คลิปที่สองคลิปล่าสุดที่เปิดเผยออกมาวันนี้ ครับ
อยากให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปฟังคลิปแรกของเสียแป้งที่เปิดเผยออกมาเมื่อวาน
เพราะว่ามิวอยากให้คุณผู้ชมช่วยวิเคราะห์ไปพร้อมกัน
มันมีประเด็นให้วิเคราะห์หลายอย่างมากนะคะ
ทั้งเรื่องของตัวตนเสียแป้งอันนี้คือคลิปแรกเมื่อวานนี้
เพราะว่านับตั้งแต่เปิดเผยคลิปไปคนวิจารณ์ในลักษณะที่ว่า
ใช่เสียแป้งตัวจริงหรือไม่
ยังไม่อยากจะเชื่อใช่ไหมฮะ
ก็คือสิ่งที่เสียแป้งพูดในคลิป

ถูกต้องเช่นประเด็นที่โอ้โหเจ้าหน้าที่ตั้งใจจะขึ้นเขาไปเนี่ย

อันนี้คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าจริงเหรอ

บรรยากาศด้านหลังของเสียแป้งในคลิปแรกคลิปนี้

ด้านหลังเป็นที่โล่งเหมือนสวนปามเหมือนอะไรสักอย่าง
คุณผู้ชมช่วยวิเคราะห์ช่วยดูไปด้วยกันนะคะว่าคุณผู้ชม

คุณผู้ชมเชื่อว่าเอ๊ะเสียแป้ง

มันเหมือนปาล์มมาเลเลย

ความยาวประมาณสี่นาทีสามสิบหกวินาทีนะคะ
พอดูจากภาพก็เลยเชื่อได้ว่า

ไม่ได้อยู่บนเขาบรรทัศน์แล้วแน่นอน
เสียแป้งยืนยันว่าไม่เคยติดต่อขอมอบตัวนะคะ
ไม่เคยยื่นข้อเสนอเพื่อแลกกับการมอบตัวนะคะ

ตรงนี้คุณผู้ชมก็ตั้งข้อสังเกตกันเยอะนะน้องคิง ครับ

ทำให้มีแรงลุงป้าน้าอา
ขอบพระคุณมากทำให้ผมมีแรงสู้ต่อไป
ขอบคุณแบบเหมือนมีคนให้กำลังใจเขาเยอะ
ก็น่าสังเกตว่าคือเสียแป้งถูกดำเนินคดีเนาะ
เป็นนักโทษที่หนีคดีเนาะ
แต่คุณผู้ชมสังเกตไหมตั้งแต่เราเล่าข่าวเสียแป้งอะ
คนให้กำลังใจเสียแป้งไม่น้อยนะ เยอะเหมือนกันนะ ครับ
เสียแป้งเลยต้องขอบคุณคลิปแรกก็ขอบคุณกำลังใจนะคะ
เสียแป้งย้ำว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
อันนี้สองคลิปตรงกันเป็นประเด็นหลักเป็นหัวใจสำคัญของ คลิปที่เสีย แป้ง ออกมาเปิด เผย ไปถึงเจอ ตำรวจกับ ไอ้นี่

เสียแป้งบอกว่าทำ หนังสือ ถึง กระทรวง ยุติธรรมไปหลายฉบับอายการผู้ ตัด ใจ ผม ผมไปกับ
ไม่เคยได้รับการตอบรับเลย
และเมื่อวานคลิปแรกเสียแป้งเปิดเผยชื่อคนที่เกี่ยวข้องเยอะมาก
ทั้งอายการทั้งตำรวจ ครับ
เพราะเสียแป้งบอกว่าบุคคลเหล่านี้
เป็นคนวางแผนในการก่อเหตุ
นำมาซึ่งคดีที่ถูกดำเนินคดี

ไม่ได้ประกันอยู่คนเดียวฟังเสียงเสียแป้งอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีครับพี่น้องชาว
ไทยทุกคน วันนี้ ผมก็ขอบพระคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ
ที่ผมได้มีแรง สู้ต่อไป
ที่จริงโทษผมก็ไม่ได้มากมากไม่
แต่ที่ผมผมนี่เพราะผมอยากให้รู้ว่าผมไม่ได้รับความเป็นธรรม

ผมตามว่าคดีผมนะครับ ผมหนึ่งเดียวครับแต่ไม่ได้รับการประกันตัว
พี่น้องเล่ว่าความยุติธรรมยังไม่ อายการบอย หรืออายการ
และ ดาบตำรวจ

ที่รุด และดับอ่า

นี่ค่ะคลิปแรกคลิปนี้ที่เปิด เผยออก มาเมื่อ วานสวัสดีครับ พี่น้อง ชาวไท

เพราะว่าเสียแป้งย้ำในคลิปที่สองด้วย
ชื่อบุคคลเหล่านี้กลุ่มเดียวกันเลยนะคะ

คือจริงแล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
อายการบอยโทรมาหาเสียแป้ง
บอกให้เสียแป้งไปช่วยหลานหน่อยหลานถูกอุ้ม
พอเสียแป้งไปกลับไปเจอตำรวจกลุ่มหนึ่ง
หลังจากนั้นกลายเป็นถูกโยงว่าเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติด
เสียแป้งบอกว่าเหมือนกับโดนอายการหลอกอะ

เพราะเสียแป้งบอกก็แอบนึกในใจเหมือนกันว่าอ้าว

ทำไมมาบอกให้เสียแป้งไปช่วยหลานหน่อยอย่างนี้ค่ะ
กลายเป็นว่าพอเสียแป้งไปช่วยเอาไปเจอตำรวจแล้ว
เสียแป้งเลยกลายเป็นถูกโยงกับคดียาเสพติด
เสียแป้งบอกว่าไม่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะ
ดื่มแต่เหล้าค่ะไม่เคยค้าไม่เคยขายยาเสพติดค่ะ
รวมถึงวันที่ยิงปะทะกันบนเขาบรรทัศน์
ที่บอกว่ามันเหมือนมีหลักฐานอะไรหล่นล่วงอยู่
ยาเสพติดใช่ไหมคะ เสียแป้งพูดในคลิปนี้บอกว่า ห่อเขียวใช่ไหมฮะ

น้องเล่ว่าความยุติธรรมยังไม่ อายการบอย วันนั้นอายการบอยเป็นคน
ตู้มาใจตัวรับประดานติงตัวผม ให้ผมไปช่วยว่า ล้านก็ ตุกปลนเออตุกอาอุ้ม แต่ผมไปผมเลย
แล้วว่านึกในใจว่าน่าเป็นตำรวจว่าได้ไม่แจ้งตำรวจ ก็ว่าจะแจ้งเลย
ตำรวจเป็นโจร เป็นโจรแน่นอนให้ผมไป
คือแค้นเลยแค่หลายผมไปกับจนผมไป
ไปถึงเจอกับตำรวจกับทีนี้

ติด ตั้งแต่มารู้จักไหมเคยกินเหล้าไหมก็พวกยาเสพติดกับผมกินผมรู้จัก
นี่เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องพาดพิงถึง
ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดเลยนะฮะเต็ม
ก็อะไอ้เหล้าเนี่ยกินแต่ยาเสพติดไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยว จะค้าจะขาย
จะเสพไม่ใช่ของเขาด้วยนะฮะ ในขณะที่เรื่องของการยิงปะทะ
กันนะครับ วันที่เกิดเหตุการณ์ยิงปะทะบนเขา แปด พฤศจิกายน
ที่ผ่านมาช่วงบ่าย บนเทือก เขาบรรทัศน์ เสียแป้งบอกว่าวันแต่จริงๆก็ไม่ได้แจ้งครับก็รู้ ว่ามารู้
นั้นเนี่ยตำรวจไม่ได้ไปเพื่อต้องการจะจับเสียแป้งนะฮะ เสีย
แป้งอ้างว่าตั้งใจจะไปวิสามันเขาโดยเฉพาะเลยคือไปถึงก็ยิง
เป็นโจรตั้งใจมาฆ่าแต่ตัวผมเสียแป้งแทนตัวเองฮะผมเนี่ยไม่ยิง
ต่อสู้ถ้ายิงเขาตายแน่แต่ผมไม่ยิงเพราะเขาไม่ได้เป็นศัตรู
กับผมเขามีครอบครัวมีลูกมีเมียไม่เชื่อถามคนที่หลบ
หลังต้นไม้ได้เลย อ้างอิงถึงพยานด้วยครับว่ามีคนรู้มี อืม
คนเห็นว่าเสียแป้งตั้งใจจะไม่ยิงตอบโต้ตำรวจในวันนั้น
ฮะ
แต่ตำรวจนั้นไม่ได้ไปจับผมในวันนั้นนะไปหวีด้ามันผมโดยเฉพาะเลยครับ
ไปถึงก็ยิงได้ผมเลย แล้วก็ยิงเอ็นเอ็มเจ็ดเก้าสิบว่านัดกับที่ผมนับได้
พี่น้องเจ้าเต้ยนึกเล่ต้าว่าตำรวจ เป็นแบบนี้ เป็นโจรนี่ว่า
เพราะนั้นก็ตั้งใจมาฆ่าแล้ว แต่ผมไม่กล้าครับตามเลยคนเดียววิ่งได้เลยครับ
ตีนผม ผมตื้อแล้วผมยิง ตายเลยครับวันนั้นแต่ผมไม่ยิง
พอพอผมไม่ได้ เป็นศัตรูกับเขาเขาก็มีลูกมีมีเมียมีครอบครัว
ตามเขาเลยได้เลยครับคนที่ยบลังต้นไม้แต่วิ่งผมนะครับ
เสียแป้งนะครับทิ้งท้ายว่าความเป็นธรรมไม่มีอยู่จริงในมุมของเขาเขามองแบบนี้นะฮะ
คือถ้ามีอยู่จริงเนี่ยช่วยเอาอายการบอยและจ่าตำรวจอีกสามคนพร้อมพวกไปดำเนินคดีก่อน
แล้วเขาถึงจะยอมมอบตัวก็ให้เงื่อนไขนี้เอาไว้ จะยอมมอบตัวไปอยู่ในคุกด้วยกัน อืม
แล้วก็บอกด้วยว่าอย่าไปพูดถึงท่านทักษิณ คือเขากลับมาดำเนินการตามกฎหมายแล้ว
ถ้าจะพูดพูดแต่เรื่องผม หมายถึงเรื่องของเสียแป้งอย่างเดียวก็พอฟังตรงนี้อีกครั้งชัดๆฮะ
เดี๋ยวตึงอีกอย่างหนึงว่ายากีก็

คุณผู้ชมครับลองดูไปพร้อมกันฮะ
และถ้าหากว่าเป็นเสียแป้งจริงเขาอยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่คือคลิปแรกที่ปล่อยออกมาเย็นเมื่อวานนี้
ก่อนที่เช้าวันนี้จะมีคลิปที่สอง

แล้วระหว่างที่เขากำลังพูดระบายความในใจ

เหมือนเขากำลังมองอะไรบางอย่าง

คุณผู้ชมครับคลิปเมื่อวานนี้
ไล่ไปที ละคลิปวิเคราะห์กันไป ทีละ จุดฮะ ยังนะครับ ตี ว่าผม
คลิปนี้ครับ ใส่หมวกแก๊ปกลับด้านนะฮะ
วดเคราเนี่ยเหมือนว่าเพิ่งจะเริ่มขึ้นแบบเลาๆนะ เป็นต่อๆขึ้นมานะฮะ

แขนจำคล้ายกับเสื้อสำหรับเดินป่า

แล้วก็ค่อนข้างที่จะดูเหมือนกับว่า
เป็นผ้าที่หนาพอสมควรทีเดียวนะฮะ
คลิปที่ปล่อยออกมาเย็นวันที่

ลักษณะการแต่งเนื้อแต่งตัว

แล้วออกมาจากโรงพยาบาล

จากโรงพยาบาลในพื้นที่นครศรีธรรมราชนะครับ

ทีมข่าวเนี่ยก็สังเกตว่า

เนื่องจากว่าก่อนที่จะเริ่มคลิปเริ่มพูด
ด มือของเขาเนี่ย เอื้อม ข้าม รั้วเป็น รั้วลวดหนามใช่ไหมครับ ข้างหน้าเนี่ย เอื้อมข้ามรั้วไป ก็ได้รับการ ประกันตัวจากการตั้ง ไม่ ไม่ พ้นครับ ตั้ง คดีเดียวเป็นผู้ วางเป็น

ถ้ากะคร่าวน่าจะประมาณสักเมตรครึ่ง

สังเกตดูดีครับจะเห็นได้อย่างชัดเจน

อีกด้านหนึ่งเอียงต่ำนะฮะก็เป็นไปได้

จุดที่เสียแป้งผู้
ในคลิปนี้กำลังยืนอัดคลิประบายความในใจเนี่ยน่าจะอยู่ในพื้นที่ลาดชันหรือเปล่า
รั้วมันเลยลาดเอียงลงมาตามพื้นที่ไง
หรือก็แค่รั้วหย่อนก็เป็นไปได้รั้วตรงนี้อาจจะห่อนตกท้องช้างตรงนี้หรือเปล่า
ทีนี้ด้านหลังครับดูด้านหลังขยับไปจากตัวของเสียแป้งผู้ชายชุดดำ
เหมือนจะเป็นต้นปามนะฮะต้นปาล์มน้ำมันความสูงกะคร่าวประมาณสักสองเมตรอะ
สูงเหนือหัวขึ้นไป อายุวิเคราะห์เบื้องต้นคาดว่าน่าจะประมาณ สามถึงหก ปี
และจากคลิปเนี่ยนะฮะถ้าฟังดีจะได้ยินเสียงลายดังเป็นระยะระยะ
นั่นหมายความว่าจุดที่เสียแป้งอยู่อัดคลิประบายความในใจตรงนี้
ไม่ได้มีสู้ผอมแต่อ ย่างใด ไม่ได้รู้สึกตระหนกตกใจระแวงTiga ที่ตีว่าพบตีว่า
แต่ทีนี้สายตาฮะมองที่สายตาโฟกัสที่ตาครับ
เหมือนจะมองไปทางด้าน ขวาอยู่ เรื่อยครับ จุดดีๆเลย

เช้าวัน นี้ยี่สิบห้า พฤศจิกายนคลิปที่ สองครแต่ตำรวจไม่ได้ไปจับคนไว้วันนั้นนะไปวิจามันผม
ถือโทรศัพท์น่าจะเป็นการถือโทรศัพท์

ครั้งนี้เสียแป้งสวมเสื้อยืดสีดำสวมหมวกแก๊ปสีดำกลับด้านเหมือนเมื่อวานเลย
น่าจะหมวกใบเดียวกัน ครับขึ้น ภาพเทียบได้เลยครับ ภาพวันนี้กับภาพเมื่อวาน ไม่ ครับผมผมก็ ขอบพระคุณ มากๆครับ
แต่ที่ต่างกันคือสถานที่เสื้อผ้าหมวกความหนาของหนวดเคราวเนี่ยมันน่าจะคล้ายกันเห็นไหมฮะ
คลิปที่สองก็จะเข้าใกล้แบบเหมือนกับยื่นแขนไปถ่ายเองอย่างนี้คือใกล้เห็นหน้าชัดขึ้น
แต่วันนี้ขยายคลิปสองเต็มๆได้เลยทีมงานครับน่าจะเป็นหน้าที่พัก ด้านหลังเหมือนเป็นผนังห้อง
ส่วนสีน้ำตาลนั้นใช่ประตูไหม คล้ายประตูหรือเปล่า หรือเป็นผนังเบาผนังกั้นห้องอีกห้องหนึ่งหรือเปล่า คล้ายประตูเนาะ
แล้วตอกตะปูยึดเอาไว้ ส่วนอีกฝั่งเป็นผนังเบาเหมือนกันแต่ว่าเป็นลายไม้สีน้ำตาลก็มีการวิเคราะห์ออกมาเป็นแบบนี้เหมือนกัน
และ มีการเจาะใส่กระจกเพื่อทำเป็นช่องหน้าต่างเล็กๆตรงจุดที่ทีมข่าวสังเกตเห็นเงาสะท้อนกระจก
ทีมข่าวเราก็ช่างตา นี่นั่น ทีมงานครับขึ้นภาพ คลิปขวาเต็มๆนั่นตรงนั้นฮะ คุณ ผู้ชมจะได้เห็น ไปพร้อมกันวงกลมสีแดงนำสายตาให้แล้ว โอ้ ตวง ไปเจงอ๋ อ ซึ่งเราแต่ นั้นไป ลบลิงต้อย ครับผม
ตรงนั้นไอ้แผ่นนั้นนะฮะเหมือนมีการเจาะและใส่กระจกทำเป็นช่องหน้าต่างขนาดเล็กๆเอาไว้
ทีมข่าวของเราช่วยกันดู ช่วยกันมองแล้วสังเกตเห็นครับ เห็นเงาสะท้อนกระจกเป็นเงาต้นไม้ก็เลยคาดว่าอาจจะเป็นต้นปาล์ม ตี
เพราะมันมีต้นไม้เขียวเยอะเลย
คลิปวันนี้เข้ามาด้านในในห้องหรือเปล่า
ก็ยังเห็นใบไม้หล่อมแหลมหล่อมแหลม
มีทั้งใบที่มันแบบใบเล็กๆ ลู่

แล้วก็ตั้งคำถามว่าจุดที่เสียแป้งอยู่เนี่ยจะเป็นพิกัดตรงไหนยังไงได้บ้างครับ
วิเคราะห์ต่อกันเลยค่ะน้องคิงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วิเคราะห์เรื่องต้นปาม เอาแบบให้ลึกเลยนะ อืม
คุณผู้ชมช่วยวิเคราะห์ไปด้วยกันก็ได้นะคะ
คลิปนี้คลิปแรกที่เผยแพร่ออกมาเมื่อวาน
คุณผู้ชมสังเกตต้นปามด้านหลังของเสียแป้งเอาไว้นะคะ
คือคุณดนรวีนักข่าวของเราไปที่สวนปามของชาวบ้านค่ะ
ในอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุงไปคุยกับเจ้าของสวนปาม
ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องต้นปาม นายนาริน หรือคุณเอนะคะ
คุณเอบอกว่าต้นปามที่อยู่ด้านหลังเสียแป้งในคลิป
น่าจะมีอายุประมาณสี่ถึงหกปี ปลูกบนเชิงเขา
น่าจะเป็นเชิงเขาแน่เพราะถ้าเป็นที่นาที่ราบรุ่ม
ใบของต้นปามจะไม่เป็นแบบนี้ค่ะ
ใบของต้นปามมันจะต้องเสมอกันแทบทุกต้น ถ้าปลูกพร้อมๆกันนะ ครับ
แต่ในคลิปของเสียแป้ง ต้นปาล์มใบของต้นปาล์มมันสโลปลาดลงไปเรื่อย
ทีนี้รั้วรวดหนามค่ะ รั้วลวดหนามเดาว่าสวนปามตรงนี้
ที่มีรั้วรวดหนามแบบนี้ เลี้ยงวัว เพราะ

สงสัยเอาไว้กั้นวัวหรือเปล่ารั้วรวดหนามตรงเนี้ย
ส่วนมากพื้นที่ที่ปลูกปาล์มและเลี้ยงวัวไปพร้อมกัน

มีนะ เขาชอบแบบปลูกปลามไปด้วยเลี้ยงวัวไปด้วยแถวในพื้นที่เดียวกัน
ก็จะมีอำเภอที่ใกล้กับเชิงเขาในจังหวัดพัทธลุงอยู่ห้าอำเภอ
อำเภอศรีบรรพฤษอำเภอป่าพยอมอำเภอศรีนครินทร์อำเภอกงหราและอำเภอตะโหมดค่ะ
อันนี้ตีกระชับพื้นที่มาเป็นการวิเคราะห์นะฮะเป็นการวิเคราะห์นะ

ใบของต้นปาม ที่เป็นฉากหลังของเสียแป้งในคลิปแรกเมื่อวานนี้
คุณผู้ชมคะ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องของต้นปาล์มเขาสังเกตเห็นแม้กระทั่งว่า ใบอะ มันแห้ง
มันไม่มีน้ำมันไม่ได้เปียกมันไม่อะไร ครับ
แสงที่จ้าอยู่ด้านหลัง มันไม่เหมือนกับอากาศในพื้นที่จังหวัดพัทลุงตรังสงขลาหรือนครศรีธรรมราช

ที่ผ่านมาฝนตกตลอดนะ ฝนตกในพื้นที่ตลอดนะ ถ้าสวนปาล์มอยู่ในพื้นที่
ทะลุงพื้นที่ใกล้เคียงมันต้องมีร่องรอยของความเปียกชื้น
สภาพพื้นดินมันก็ต้องมีร่องรอยของความเปียกชื้นแสงก็จะต้องอึมครึมกว่านี้
ดังนั้นเป็นไปได้ว่าสวนปาล์มที่อยู่ในคลิปของเสียแป้งคลิปแรกน่าจะไกลจากพัทลุงค่ะ ที่ผมได้มีแรง ปลายด่างปาล์มเนี่ยมันก็เป็นตะโลบลงไป เนื่องจากว่าดิน
กับผม นอกจากนี้นะคะผู้เชี่ยวชาญเรื่องต้นปาล์มและสวนปาล์มก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ต้นปาล์มที่ปลูกในพื้นที่เชิงเขาอะค่ะจะ
มีน้ำหนักผลผลิตที่มากกว่าปาล์มที่ปลูกในพื้นที่ราบรุ่ม
ดังนั้นเขาก็เลยวิเคราะห์ต้นปามที่อยู่ด้านหลังเสียแป้งออกมาแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมมีท่านไหนที่เชี่ยวชาญเรื่องต้นปามเรื่องสวนปามไหมคะ

ลองดูนะคะว่ามีความคิดเห็นตรงกันหรือเปล่า
วิเคราะห์จากเรือกสวนไร่นาพื้นที่ด้านหลังที่เป็นต้นไม้นะฮะสี เขียวๆเนี่ย ค่ะ
วิเคราะห์กันต่อครับถ้าดูจากเสื้อผ้าที่ใส่สายตาที่มองไปทางด้านขวาอยู่เรื่อยๆเนี่ย

เราพูดคุยกับดรตรินโพรักษาครับ นักอาชญาวิทยาเชิงพฤติกรรมและจิตวิทยาอาชญากร
เป็นอาจารย์ประจำคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะฮะ
อาจารย์ตรินเนี่ยก็วิเคราะห์คลิปของเสียแป้ง
ส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่านี่น่าจะเป็นเสียแป้งตัวจริง
น่าจะเป็นเสียแป้งตัวจริงเลยคนเดียวกันกับที่หนีออกมาจากโรงพยาบาล
นครศรีธรรมราชกลางดึก ยี่สิบสอง ตุลานั่นแหละ
และต้องมีคนให้ความช่วยเหลือเพราะมีการโกนหนวด
มีเสื้อผ้าสวมใส่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่าง
รวมทั้งมีความเป็นไปได้ว่าตัวเสียแป้งอาจจะอยู่ไม่ไกลจากเขตของตัวเมืองครับ
ถ้าวิเคราะห์จากสิ่งอำนวยความสะดวกต่างนะฮะ
คลิปที่เสียแป้งปล่อยออกมานั้นถ้าสังเกตให้ดีครับ
อาจารย์ตรินบอกว่าก็จะเห็นสายตาของเสียแป้งผู้ชายในคลิป
เหลือบมองขวาเป็นระยะตรงนี้มีประเด็นครับคุณผู้ชมครับ
อาจารย์ตรินให้ข้อมูลบอกว่ามีความเป็นไปได้ที่เสียแป้งไม่ได้อยู่คนเดียว
ลองฟังเพิ่มเติมว่าอาจารย์วิเคราะห์ยังไงต่อฮะ
มีบุคคลอื่น มากกว่าเสี่ยแป้งคนเดียวที่อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นอยู่ในตอนที่อัดคลิปนะครับ อาจจะเป็นคนถือกล้อง หรืออาจจะเป็น อาจจะมีบุคคลอื่นหลายคนที่อยู่ตรงนั้น ซึ่งสายตาเนี่ยก็อาจจะมองคนอื่น หรือมองโพย มีข้อความอาจจะจดไว้พูดตัวเองพูดได้ไม่ครบให้ช่วยถือไว้ ก็เป็นไปได้เช่นกัน คือการการใช้สายตามองหรือเลิ่กลั่กอะไรเงี้ย มันเอามาพิจารณาไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าคนที่อัดวิดีโอคือตัวเขาเอง
เจตนาของคลิปนี้คือต้องการจะชี้เป้า เพิ่มชื่อคู่กรณีเข้ามาให้สังคมได้รับรู้ว่า
คู่กรณีที่มีปัญหากับเขาคือใครชื่ออะไร และเขาก็ได้บรรลุผลแล้วด้วย
จริงๆอยากให้ตอนนี้นะครับเรามุ่งเป้าให้ความสำคัญไปที่การนำตัวมาดำเนินคดีให้แล้วเสร็จดีกว่า
ก็สิ่งต่างที่ทีมข่าวของเราพยายามจะวิเคราะห์ออกมานะคะ
ก็เพื่อตอบคำถามคุณผู้ชมล่ะค่ะคุณผู้ชมหลายท่านก็สงสัยในหลายประเด็นว่าตกลงอยู่ที่ไหน เสียแป้ง
จริงไหม เสียแป้งจริงไหมหรืออะไรแบบนี้นะคะแต่ทีนี้เรามาอีกประเด็นหนึ่งเป็นประเด็นที่เสียแป้งพูดในคลิปเอาไว้ว่า
คือเรียกร้องความเป็นธรรมไปหลายครั้งเขียนจดหมายส่งไปกระทรวงยุติธรรมตั้งหลายครั้งไม่เห็นมีการตอบรับอะไรเลยแล้วก็มันมีการพาดพิงถึงบางคนด้วยนะคะ
จดหมายฉบับนี้ลงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้า
เขียนขึ้นในเรือนจำจังหวัดพัทธลุงเป็นเรือนจำกลางพัทธลุงนะคะ
จดหมายระบุว่าข้าพเจ้าขอชอก็คือผู้ต้องขังชายนะคะ
ข้าพเจ้าผู้ต้องขังชายชาวลิศทองด้วง
คดีพยายามฆ่าอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลจังหวัดพัทธลุง
ร้องเรียนไปยังทนายความชัชวานและกลุ่มทนายความใจดี
โดยเนื้อหาร้องเรียนถึงผู้บัญชาการเรือนจำพัทธลุง
และผู้มนุยการส่วนควบคุมผู้ต้องขังบริหารงานโดยมิชอบ
และปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนี่ค่ะ มีความประสงค์ขอร้องทุกข์สองเรื่อง
ขายสินค้าเกินราคาตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด ครับ
มีการทำร้ายร่างกายผู้ต้องขังสองคนซึ่งเป็นญาติของเสียแป้ง

ท้ายหนังสือนะคะเสียแป้งระบุว่ามีการทำหนังสือร้องเรียนไปยัง
สำนักงานปปชภาคเก้าแล้วด้วยเป็นการส่งผ่านเรือนจำกลาง
พัทธลุงลงชื่อเสียแป้งและพยานอีกหนึ่งคน
นี่ค่ะจดหมายที่เสียแป้งพูดในคลิปเอาไว้
ว่าจริงแล้วส่งจดหมายหลายฉบับเลยเพื่อจะร้องขอความเป็นธรรม
แต่โอ้โหไม่เห็นได้รับความเป็นธรรมสักเรื่องหนึ่งอะไรประมาณนี้
ตั้งแต่มีนาคมต้นปีเลยนะฮะ อืม
คุณผู้ชมคะล่าสุดค่ะที่สำนักงานทนายความใจดี
อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาว่าที่ร้อยตรีชัชวาน
บำรุงวงทนายความที่ถูกพัดพิงอะนะคะ ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลย
กรณีที่มีชื่อพาดพิงในจดหมายร้องเรียนของเสียแป้งอะค่ะ
ทนายชัชวานบอกว่าต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้า
เริ่มได้ยินชื่อเสียแป้งตามสื่อแต่ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะคะ
ต่อมามีกลุ่มชาวบ้านที่พัทธลุงร้องเรียนมาทางกลุ่มทนายใจดี
เพราะมีตำรวจกลุ่มนึงบุกไปในที่ดินของเสียแป้ง
ใช้อาวุธสงครามเข้าไปคมครู หลังจากนั้นก็เลยลงพื้นที่พัทธลุง
ไปตรวจสอบว่ามีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริงหรือไม่
ถ้าจะไม่ผิดเหตุการณ์ครั้งนั้นมีชาวบ้านรวมตัวกันเป็นร้อยอะค่ะ
เพื่อประท้วงไม่พอใจการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
ต่อมากลุ่มทนายใจดีพาชาวบ้านไปร้องทุกข์
แจ้งความที่สพเมืองพัทธลุง ก็เลยได้รู้จักกับเสียแป้ง
หลังจากนั้นก็ช่วยเหลือดูให้ในเรื่องของคดีความต่าง
แต่ก็ไม่ได้เจอกับเสียแป้งอีกเลยก็มีเจอกันบ้าง
ตอนไปทำคดีที่ พัทธลุง แวะทาน ข้าวกัน บ้างเล็ก น้อยว่าผมเป็นคนไปเองกับ ไป ต้น แล้วก็ไปกับเนี้ย
ส่วนในตำรวจยศพันธ์ตำรวจโททนายชัชวานบอกว่า
ส่วนตัวไม่เคยเจอกันนะคะ
เหตุผลที่เสียแป้งอยากออกจากเรือนจำ
ยืนยันว่า ไม่เกี่ยวกับการ ล้างแค้นใคร โดนตัวเป็นคดีดังครับ
แต่มีอยู่สองเหตุผลเดี๋ยวลองฟังเสียงทนายชัชวานดูค่ะ หลังจากนั้นก็เลยรู้จัก

นะครับอันนี้คดีที่สองทางทางกลุ่มผมนะครับซึ่งมีทนายอยู่ประมาณสัก
เราก็ตั้งทีมทนายในการสู้คดีประมาณสัก สองสาม คน
โดยส่วนใหญ่จะต้องได้รับประกันตัวนะครับ
มีบรรทัดฐานว่า คนอื่นที่อยู่ในคดีเดียวกันนะครับเขาได้รับประกันตัวเหมือนกับที่เขาพูดเมื่อวานนี้ครับหน้าลูกเลยไม่ในครั้งเดียวแล้วก็ครั้งที่สองก็เป็นเรื่องของที่บิดาเขาเพิ่งเสียไปเมื่อเมื่อเร็วๆนี้นะครับ
ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ออกมาเคารพศพหรือเผาศพทำพิธีศพอะไรเลย
ทนายพูดเลยนะคะว่าอยากให้เจ้าหน้าที่รื้อคดีของเสียแป้งขึ้นมาใหม่
เพราะเชื่อว่าเสียแป้งไม่ได้รับความเป็นธรรมจริง
แล้วก็บอกว่ามีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับนักโทษหลายร้อยเรื่อง
แล้วก็ยังไม่รู้ว่ามีคำตอบอะไรให้นักโทษที่ร้องขอความเป็นธรรมกันบ้างหรือเปล่า
ครับรัฐมนตรียุติธรรมจะว่ายังไงผบตรจะว่ายังไง
และนายกรัฐมนตรีจะพูดถึงเรื่องนี้ยังไงให้เราติดตาม